ดิฉันพาไปกินเติมพลังบ้างดีกว่าค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเรือเส้นชาโคมันม่วง ดีครับ
เห็นนะม่วงม่วงม่วงที่อยู่ในตู้ไอ้เขียวๆอะเส้นหมี่หยกอะเรารู้อยู่แล้ว
แต่คราวนี้จะพาไปดูเส้นชาโคมันม่วงค่ะ ร้านนี้ เออไม่เคยเห็นเลยอะ
ใช่ก๋วยเตี๋ยวเรือชามพูนมันต้องพูนชามแหละคุณสืบสกุล
เขาเปิดมาได้อาทิตย์เดียวแต่ลูกค้าเนี่ยแหมมารอแบบแน่นเอียดเต็มร้านเลยนะ
แล้วเราไปคุยกับเจ้าของร้านไปคุยกับนินิแปลว่าพี่อะเรียกนิ หน่อย นิมุสจ้ะ ครับ
เอ่อมุตตาฟนะคะ นี่บอกว่าเนี่ยเนี่ยนะเอาเส้นก๋วยเตี๋ยวนะมานำเสนอให้กับลูกค้าได้เลือก นี้ว่าไงฮะ
มีเหลืองนี่ก็มีหมี่หยกนี่ก็มีชาโคนี่ก็มีมันม่วงนี่ก็มี
โอ้โห นี่วุ้นเส้นใครอยากได้ก็มีเหมือนกันนะคะ
ก็เส้นชาโคมันม่วงเนี่ยคุณเวลาราดน้ำก๋วยเตี๋ยวไปนะ
สีน้ำมันจะข้นๆใช่ไหม มาเจอกับสี ชาโคมันดูเข้ม จ้ะ นี่
โอ้โหน่ากินอะ อ๋อแล้วก็มีผักชีวางหน่อย
แล้วนอกจากก๋วยเตี๋ยวเรือพูนชามชามพูนแบบนี้แล้วนะนะ
นักเก็ตไก่จ้อเฟรนช์ฟรายเฟรนช์ฟรายชีสไปกันได้เลยจ้ะ
เงยหน้าดูเวลาร้านเขาเปิดหรือยังตอนนี้
เปิดแล้วเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงจนถึงสามทุ่มครับ

อยู่ที่หมู่ห้าตำบลฉลุงอำเภอเมือง
อยู่หน้าสนามบอลญาติเทียมฉลุง
โทรไปสอบถามก็ได้ให้เบอร์แล้วนะคะ
ต้องไปแล้วล่ะร้านนี้นะฮะ